ช่วงนี้ขอพาไปอัปเดตหัวใจของคุณแม่ทาทายังหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็ทราบดีแล้วว่าเธอออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านคลิป
ว่าเธอเนี่ยปิดฉากชีวิตคู่กับสามีพี่หมอฉัดอดุลไปเรียบร้อยแล้ว

แต่ล่าสุดวันนี้ก็คือพี่ทาทามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเธอ
แต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของการขายของขายของเนี่ย
พี่ทาทาเขาก็เปิดใจอีกครั้งในช่วงต้นคลิป
ถึงประเด็นดังกล่าวก็คือเป็นการพูดแบบสั้น
ด้วยน้ำเสียงแล้วก็สีหน้าที่ค่อนข้างจะสดชื่นสดใสนะคะ
บอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาอย่างล้นหลาม
ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างมาโดยตลอด

ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้เขาบอกว่าโอเคมากแล้วนะคะ

เพื่อเลี้ยงลูกดูน้องเรลูกชายอย่างดีที่สุดต่อไปค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทาก็ อยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้ทาอย่างล้นหลามนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่อยู่อยู่ข้างทาเสมอ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทาโอเคมากทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงทาโอเค
ทาจะเป็นคุณแม่สตรองแล้วก็ สู้ๆเลี้ยงพี่เลต่อนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูในอินสตาแกรมของพี่พี่หมอนะ
ก็เขาก็เขียนถึงเรื่องราวของการตกแต่งต้นคริสต์มาสกับลูกชายน้องเรนะคะ
ว่าปีนี้เนี่ยต้นคริสต์มัสของเขาเป็นต้นคริสต์มัสที่มากกว่าต้นคริสต์มัสก็เป็นอีกหนึ่งปีที่แบบยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาแต่ทั้ง คู่ก็ยังคงเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกเพื่อดูแลน้องเรร่วมกันอย่างมีความสุขเนาะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ